เรื่องราวควันหลงในวันแม่ที่ผ่านพ้นไปนะคะ
ต้องบอกว่าอันนี้ไม่ใช่เรื่องราวดราม่าแต่อย่างใด
คุณจ๊ะนงพนีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไปเจาะลึกหาข้อมูลความจริงออกมา

คือเธอแบบเป็นลูกสาวที่ยอดกระตันยูจริงคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้เลย
เพราะว่าเธอได้มีการหอบเงินจำนวนห้าแสนบาทนะคะ
ที่ได้จากน้ำพักน้ำแรงในการทำธุรกิจส่วนตัว

มันยังไม่ได้เปิดเผยอย่างเป็นทางการ
แล้วก็ยังไม่ได้วางจำหน่ายด้วยนะคะคุณ
มีเพียงแค่เปิดให้ตัวแทนจัดจำหน่ายจับจองเป็นเจ้าของเท่านั้น
แล้วก็นำเงินห้าแสนที่ได้มาเนี่ย
มอบให้คุณแม่เลยในวันแม่แห่งชาติ
และก็ไม่ได้ให้แต่คุณแม่ในวันแม่นะคะ
มอบเงินให้คุณพ่ออีกสามแสนบาทค่ะคุณ
รวมทั้งหมดก็แปดแสนบาทนั่นเอง
นี่ขนาดยังไม่ได้เปิดขายอย่างเป็นทางการนะคุณ
กำไรนี่ก็มาเกือบล้านแล้วค่ะ
ไม่อยากจะกดเครื่องคิดเลขคิดเลยว่า

จะขายดิบขายดีกันขนาดไหนนะฮะ
แต่ธุรกิจส่วนตัวของสาวจ๊ะเนี่ยนะคือเธอบอกว่าเธอทุบกระปุกลงทุนทำครั้งแรกในชีวิตแล้วก็เดี๋ยวจะได้เลิกงามย
ดีก็คือวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ในการเปิดตัวอย่างเป็นทางการด้วยนะคะ เดี๋ยวทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรา

งานเปิดตัวธุรกิจของสาวจ๊ะมาฝากคุณผู้ชม
รับรองเลยว่าอลังการวังเวอร์แน่นอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะคือต้องบอกว่าดารากับธุรกิจนี้

เป็นคนที่แบบกระตันยูมากมีอะไร
คือเธอทุ่มเทให้กับครอบครัวเป็นอันดับแรกเสมอเลย
ใช่แล้วค่ะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่น่าชื่นชม

สำหรับจ๊ะนงพนีนะคุณผู้ชม